คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทราคือ
มีหนุ่มคนหนึ่งวัยสี่สิบปีเขาไปกินไปดื่มในร้าน
อาหารเสร็จแล้วมีคู่กรณีมาเปิดโต๊ะอยู่ข้างๆพอเปิด
โต๊ะอยู่ข้างเสร็จปุ๊บมันมีบางช่วงบางตอนที่
เขาเนี่ยคล้ายกับว่ากำลังจะกลับบ้านและเดินออกไปหน้าร้านนะคะ
คู่กรณีเช็คบินเดินตามออกไปแล้วแทงหน้าอกเขาจนกระทั่งแบบโอ้โห
เลือดไหลโกรกเขาวิ่งมาจนกระทั่งล้มฟุบในร้านค่ะประเด็นเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากเรื่องปมหึงหวงเด็กเสิร์ฟ
ทีนี้พอจากเขาโดนแทงเสร็จตำรวจโทรแจ้งภรรยาภรรยาเข้ามาดูโอ้โหผอโผกอดศพสามีแบบนี้เลยค่ะ

เขาเดินทางมาดูศพของสามี
ผู้เสียชีวิตคือนายสิงห์ผู้ฉัด
และคนที่กำลังนั่งกอดศพร้องไห้อยู่คือ
นางสายฝนผู้ฉัดนะคะ
วัยสี่สิบสองปีเป็นเมียคนเสียชีวิต
เดินเข้ามาแล้วก็ตัดเพาะด้วยความเสียใจ

หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าสามีถูกแทงตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณริมถนนเทพรัตน์นะคะ
หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งช่วงของตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อ
ทีนี้ตัวร่างผู้เสียชีวิตเห็นบอกว่าถูกแทงลิ้นปี่หนึ่งแผล

แล้วก็ห่างจากศพไปสักประมาณสิบเมตร
มีมีดพกตกอยู่กลางถนนด้วย
ผู้ก่อเหตุตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นชายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
โดยที่ช่วงก่อเหตุเนี่ยนะคะปรากฏว่าร้อยตำรวจโทแดนเนี่ยเขาได้รับแจ้ง

ซึ่งกลุ่มคนก่อเหตุก็คือคนที่มานั่งดื่มในร้านเดียวกันนั่นแหละ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการสอบปากคำภรรยาของผู้ตายนะคะ
เล่าว่าสามีเนี่ยก็จะชอบไปสังสรรค์แบบนี้
วันเกิดเหตุก็บอกว่าเดี๋ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านอาหารแล้วกัน

พยายามที่จะโทรติดต่อแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
จนกระทั่งมีตำรวจโทรมาแจ้งบอกว่าสามีเนี่ยโดนแทงจนกระทั่งเสียชีวิต
ขณะที่พนักงานร้านอาหารก็บอกว่า
ตัวคนตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งกินในร้านคนเดียว
ส่วนคนก่อเหตุก็นั่งอยู่ใกล้กันสัก สี่ถึงห้า คนนะคะ
ก่อนปิดร้านไม่นานผู้ตายเดินออกไปหน้าร้านจนกระทั่งกลุ่มคนก่อเหตุ

พอเช็คบินเสร็จเดินตามออกไปแล้วก็จ้วงแทงเขาจนฟุ้มล้มลงกับพื้นเลยอะ
ขณะที่ด้านของเพื่อนผู้ตายนะคะก็บอกว่า
ตัวคนตายเนี่ยเพิ่งมายืมเงินด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
บอกว่าขอยืมเงินหน่อยเดี๋ยวไปนั่งดื่มที่ร้านอาหารนี่แหละนะคะ
ตนเองก็เลยให้เงินไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ไม่คิดว่าการให้เงินครั้งนี้จะนำพาความตายมาให้เพื่อน

โอ้โหส่วนเรื่องของชนวนเหตุในการก่อเหตุเห็นตำรวจบอกว่า
น่าจะมาจากการหึงหวงเด็กเสิร์ฟเพราะว่าคนตายเนี่ยก็จะมาดื่ม
ที่นี่บ่อยแล้วก็จะมีการผัวพันกับเด็กเสิร์ฟในร้านหรืออะไร
แบบนี้ก็เลยเป็นปมนำมาสู่การตาย
ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วหลังจากนี้คงจะมีการเชิญตัวมาสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ